พาไปดูจอมปลวกสุดแปลกกันบ้าง
ขึ้นอยู่กลางร้านขายส้มตำ
เลยเจ้าของบอกโอ้ยมาแบบนี้ให้โชคใช่ไหมเรา

เอ้ามันก็ต้องตื่นเต้นอย่างนี้แหละค่ะคุณชนะ
มันใกล้ถึงวันที่เรารอคอย

ขึ้นอยู่บริเวณกลางร้านขายส้มตำค่ะ

กลางร้านเลยค่ะเหมือนสารหลักเมือง
อันนี้สารหลักร้านนะคะ

อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

เขาถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์ให้เราดู
ถึงกระบวนการขอโชคลาภกับจอมปลวกนี้

เดี๋ยวบอกชื่อช่องช่วงท้ายแล้วกันคุณผู้ชม

มาจุดกราบไหว้ขอโชคลาภแล้วก็ต้องเอาธูปเสี่ยงทายมาด้วยแบบนี้ถูกใจชาวตลอดไหมคะคุณชนะน้องใบตอง ถูกใจน้องใบตองดูอันนี้ใช่ตาม เค พี ไอ เรา เพราะว่า เออให้เด็กคิดได้จินตนาการ มันเลือนลางดี
นี่เป็นแบบที่ชาวตลอดนั้นชื่นชอบ

ตามบริเวณรอบของจอมปลวก
เพื่อที่จะดูซิว่ามันจะมีสีอะไรแตกต่างโดดเด่นและเป็นลวดลายมาบ้าง
เรียกว่าทำให้ดูหลายวิธีแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนก็แล้วกัน

ตีความกันไปยังไงก็ไม่แน่ใจ

เพราะอย่างที่คุณบอกไปไงว่ามันเลือนราง

ต้องมีคนช่วยตีความให้เราเห็น

แวบแวบอะไรแวบแวบมาแล้ว เห็นเป็นตัวนั้นตัวนี้
มันแล้วแต่สายตาคนแล้วแต่จินตนาการของแต่ละคน
เห็นจอมปลวกคิดไปแต่โชคลาภ